วันจันทร์ที่ผ่านมาถนนสุขสวัสดิ์รถติดมาก
หลายคนอาจจะคิดว่าฝนตกน้ำท่วมเหรอเปล่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
น้องกันมาพอแล้ว จากใจนักเลงเก่าเอ้าจ้วงจ้วง

มึงก็ตีกันสักทีโอ้โห

นี่ไง
เหมือนเล่นรำมวยไทยกัน
เอาแล้ววะ
เขาให้เอามีดฟันกันเอากลวยปลากันมึง
ไม่ไหวเลยเอาเลยฟันฟันสิฟัน

ยิงแล้วครับยิงแล้ว
นี่ค่ะ รถรถ เขาจะไปไหนไม่ต้องไป โอ้ โห

ตีกันกลางถนนนี่เห็นไหมอยู่กันสองฝั่ง
โอ้โหทางซ้ายฝั่งทางขวาฝั่งแล้วในมือนะคะ
มีดง้าวเอ่ยมีดดาบเอ่ยสวมหมวกกระน็อกเต็มใบ
มากันยี่สิบสามสิบคนได้ค่ะ

แต่ละคนเนี่ยไม่สนใจใครเลยนะคะ
รถจะขับไปไหนไม่ได้ต้องจอด
จะรีบไปไหนไม่รู้แหละเขาจะตีกันก่อน

เต็มถนนจริงค่ะจนสุดท้ายได้ยินเสียงดังปั้งเมื่อสักครู่นี้

แต่คิดว่าน่าจะเป็นปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เดี๋ยวดูนะคะ จังหวะนี้นะ นี่ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยดังปั้ง นั่นน่ะแล้วก็เริ่มแตกกระ จังหวะตรงนี้นะ
เจิงต่างคนต่างขี่รถหนีกันไป แล้วเรายังไงเราเราก็ต้องแหวกทางเพื่อให้เขาตีกันอย่างนี้เหรอ

กระบะเอ่ยเก๋งเอยแท็กซี่เอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ย

มิถุนายนกลางถนนสุขสวัสดิ์เยื้องตลาดวัดครุในค่ะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์

ว่าวัยรุ่นแก๊งนี้เนี่ยมาจากสถาบันไหน
แต่จุดนี้เขาบอกมันเหมือนเป็นจุดนัดพบ
มันเหมือนเป็นจุดทางผ่านของสองสถาบันที่มักจะต้องมาเจอกัน
แล้วก็ตีกันเป็นประจำเขาบอกอันนี้ครึ่งปีแล้วใช่ไหม
เดือนนี้กรกฎาคมแล้วนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นปี
จนถึงกลางปีเนี่ยสิบกว่าครั้งแล้วที่มาตีกันแบบนี้
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจนไม่รู้จะเดือดร้อนยังไง ครับ
มันท้ากันแล้วมันก็ฟันนะครับแต่มันฟันในลักษณะที่ว่า
มันไม่โดนตัวกัน ฟันขู่กันไอ้ต้นไม้ตรงนั้นเกาะกลางอะ
โล่งเตียงที่ผมพูดนั่นแหละเหมือนในคลิปอะพวกผมนี่จะลำบากกันมาก
เวลาเวลามันเวลาเลิกเรียนมาแม่ค้าทุกคนอยู่ในระแวกเนี้ย
ต้องหลบเพราะบางครั้งมันจะมันจะมีทั้งระเบิด
ปิงปองทั้งอะไรมันจะจะโยนใส่กันตำรวจก็ อะไรเขาเรียกตำรวจนักเรียนเหรอ
เรื่องอะไรที่เขามาส่งกันอะเออ ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะพวกเขามันเยอะไง
อันตรายมากครับก็คือแบบคนใช้รถใช้ถนนนะครับผม
ถ้าเป็นแบบรถพ่วงแบบมาเร็วอะไรแบบนี้ก็เหยียบเลยครับตรงนั้น
เพราะว่า ชนชนครับผม เพราะว่าตรงนั้น ไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วมันเป็นถนนประมาณสามสี่เลนนะพี่อยากให้ใจเย็นลงครับ
ค่อยคุยกันค่อยพูดกันกันแบบว่ามีปัญหามีเรื่องอะไรก็
รักกันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องคุยกันดีกว่าครับไม่ต้องแบบว่าไม่มีปัญหาแบบตี
ฟันกันแทงกันอะไรยิงกันผมว่าเห็นในข่าวเยอะนะครับถ้าทำไปอย่างนั้นพ่อแม่เสียใจ
ในคลิปมันก็ดูแบบขำแต่จริงผมก็แบบเออคิดก็เป็นห่วงพวกน้องเหมือนกันนะ
อ่าแถวไหนนะวัดทุ่งครุใช่ไหม ทุ่งครุที่ครุในค่ะสุขสวัสดิ์
พระประแดงสมุทรปราการ เดี๋ยวรอฟังทางพื้นที่ นะ ใช่ค่ะ อืม
ตำรวจหรือว่าทางพื้นที่ทางท้องถิ่นเขาจะว่ายังไงนะฮะ ใช่ค่ะ